ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะครับอืม
ทำอะไร ทำไมวันนี้ไม่ใส่เสื้อลายเสือซะหน่อย
คุณใส่เสื้อลายเสือนะครับ ใช่วันนี้ทุกคนเขาพูดถึงเสือ
ฉันก็เลยหาเสื้อลายเสือมาใส่ ทุกวันเลย ฮะ คุณคิดว่ายังไงเรื่อง นี้
ก็โอเคมันแบบว่าดูแล้วก็มันเหลือน้อยอะเสือดำอะ
จริง คุณนี่มันพูดพลิกลิ้น
ก็ไม่ใช่กระเสือเสือดำมันเหลือน้อยจริง

เมื่อวานที่มีการนำเสนอไปเรื่องราวของน้องเนิร์ด
ที่ว่าวิ่งไปแล้วก็เป็นลมแล้วก็หลังจากนั้นเสียชีวิต

อายุสิบเอ็ดขวบเป็นนักเรียนชั้นปห้าโรงเรียนวัดทุ่งครุ
ก็ได้มีการเข้าร้องทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ยนะฮะ

หลังจากที่ คาใจมากนะที่ลูกของตัวเองนั้นถูกคุณครูเนี่ยสั่งให้วิ่งรอบสนามสี่รอบจนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งทางด้านนาย พิชยานะครับ
ซึ่งได้มีการเปิดเผยนะครับ
บอกว่าได้รับรายงานจากโรงเรียนต้นสังกัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ข้อมูลทางการแพทย์จากโรงพยาบาลแพทย์ตักศิลป์เนี่ยนะครับ
ระบุบอกว่าเบื้องต้นนะฮะตรวจสอบพบไวรัสไข้หวัดใหญ่อยู่ในโพรงจมูกของน้องเนิร์ด
อย่างไรก็ตามนะฮะสาเหตุที่ทำให้เด็กเสียชีวิต อาจจะเกิดจากการแทรกซ้อนสองกรณีได้นะครับ
ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลัน
แล้วก็อาการชักเกร็งจากเยื่อหุ้มสมองอักเสบรวมถึงอาการลมแดดนะฮะหรือว่าฮีสโตรกร่วมด้วย
มีความเป็นไปได้นะครับที่ส่งผลเชื้อไข้ส่งผลให้เชื้อไข้หวัดใหญ่เนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดเป็นเหตุให้เด็กเนี่ยเสียชีวิตได้นะครับ
ทางนี้ต้องรอชนสูตรผลศพจากศพอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นยังไง

การลงโทษเด็กนักเรียนให้วิ่งนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
แต่เป็นการให้วิ่งรอบสนามระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสิบเมตรสองรอบแล้วให้เดินอีกสองรอบนะฮะ
ถือว่าไม่มากจนเกินไปสำหรับเด็กวัยนี้

และน้องเนิร์ดนะครับไม่ได้ล้มลงกระแทกพื้นแต่อย่างใด

ถ้าล้มก็ต้องพบบาดแผลเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
ด้านว่าที่ พันตำรวจสมบัติวงคำแหงโฆษกสภาธนายความ
แล้วก็ประธานกรรมการถ้าว่าอ่านตำแหน่งผิดขอโทษด้วยนะครับ
ประธานกรรมการฝ่ายช่วยเหลือทางกฎหมายเนติบัณฑิตสภาเนี่ยนะครับ
ก็ได้มีการเผยถึงแนวทางการเอาผิดผู้เกี่ยวข้องนะฮะ
ทำให้น้องเนิร์ดเสียชีวิตนะครับบอกว่า
ในอดีตเองเนี่ยเคยมีแนวคำพิพากษาสารดีกานะครับ
ที่มีข้อเท็จจริงคล้ายกับคดีนี้เลยคุณผู้ชมครับ
นั่นก็คือจำเลยที่หนึ่งเป็นครูภาระนะครับ
จำเลยที่สองเนี่ยเป็นกรมสามัญศึกษาคุณผู้ชมครับ
ข้อเท็จจริงมีความว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ย
สั่งลงโทษนักเรียนอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี
ให้วิ่งรอบสนามสองร้อยเมตรรวมสามรอบ
ต่อมาเด็กเนี่ยวิ่งไม่เรียบร้อย
ก็เลยสั่งให้วิ่งอีกสามรอบนะ

มีเด็กชายคนนึงเนี่ยป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่ก่อน

ก็เลยเกิดผลกระทบต่อระบบหัวใจที่ทำงานหนัก

จะไม่รู้ก็ตามแต่ว่าเด็กคนนี้เป็นโรคหัวใจนะ
แต่ก็มีความผิด
และโรงเรียนอยู่ในสังกัดของจำเลยที่สอง
ดังนั้นจำเลยที่สองต้องร่วมรับผิดชอบด้วย
เพราะฉะนั้นต้องร่วมกันรับผิดชอบทั้งหมด
กว่าเมตรสามครั้งก็เกือบโอ้โหสี่ร้อยก็เกือบโลแหละ

คือเขาบอกเลยว่าต่อให้ครูภาระคนนั้นคือที่เคยมีปัญหาเกิดขึ้นในอดีตนะฮะ
ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นโรคหัวใจแล้วเด็กตายขึ้นมาเนี่ย

ก็ไม่พ้นผิดเหมือนกันเนี่ยเขาบอกไม่รู้ก็ไม่พ้นผิด
ว่างั้น เนี่ยนะฮะ นั่นแหละว่ากัน ไปนี่คือตำรวจพูดใช่ไหม
ไม่พี่เหนียวคือเรื่องของเรื่องถ้าสมมุติมันเกิดที่ต่างจังหวัดจะไม่ว่า ทั้งหมดเกิดที่ในกรุงเทพ คำแหงเนี่ย
โรงเรียนอยู่ในกรุงเทพ อยู่ในกรุงเทพมหานคร
แล้วก็เด็กเนี่ยวิ่งวิ่งสามรอบอย่างที่บอกว่าอยู่ดี
แม่เขาก็ยังสงสัยว่าที่จริงลูกเขามีอาการตั้งแต่ก่อนบ่ายแล้ว

แม่เขาก็ยังคาใจครอบครัวเขาก็ยังคาใจอยู่
วันนี้ก็ค่อนข้างจะได้บทสรุปกันพอสมควร
ไปติดตามข่าวที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะมากเลยพี่เมียว
คุณมดดำใส่เสื้อมาสมกับข่าวมากนะฮะ
ความคืบหน้ากรณีที่นายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
แล้วก็ไปล่าสัตว์ป่าในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเลสวนฝั่งตะวันตก
ซึ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเขตเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเนี่ยจับกลุ่มพร้อมของกลาง
มีซากเสือดำซากไก่ฟ้าแล้วก็ซากเก้งนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกาญจนบุรี
คือวันนี้นะฮะไปเก็บเพิ่มเขาได้ไปทั้งสองครั้งเหตุเกิดตั้งแต่วันที่สี่นะ
เข้าไปครั้งแรกเนี่ยคือไปเจอตัวครั้งที่สองก็คือเข้าไปเจอซากเสือดำ
แล้วก็พวกซากสัตว์วันนี้เข้าไปตรวจเพิ่มอีกนะฮะ
คณะก็จะมีนี่ตำรวจวิทยาการพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่เขตทุ่งใหญ่
ในเลสวนสื่อมวลชนแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
พนักงานสอบสวนด้วยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐาน
ตามจุดที่ทางหัวหน้าเขตทุ่งใหญ่ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้
โดยจะดำเนินการจับกลุ่มคือมันก็มีที่พักแรมคือที่ตั้งเต็นต์
พบอาวุธเครื่องกระสุนและซากสัตว์รวมทั้งวัตถุพยานแวดล้อมอื่น
และพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงบนอาวุธปืนด้วย
วัตถุพยานอื่นที่เกิดในที่เกิดเหตุเป็นหลักฐานสำคัญในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
แล้วก็จะปิดช่องโหวในสำนวนที่จะส่งฟ้องเนี่ย
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองพบตรท่านบอกว่า
ไม่รู้สึกกดดันแม้ว่านายเปรมชัยจะมีสายสัมพันธ์กับฝ่ายการเมืองหลายคั่ว
แล้วก็เป็นนักธุรกิจแสนล้านพร้อมกับย้ำว่าตำรวจทำคดีตามหลักฐาน
แล้วก็คดีหลักฐานตามนิติวิทยาศาสตร์จะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ส่วนคำถามที่ว่ามีการนำคดีนายเปรมชัยไปเทียบเคียงกับคดีตายายเก็บเห็ด

ฉันขอแทรกนิดนึงนะครับ คนจนเก็บเห็ดเข้า
ตายายไม่ใช่เขาอายุสี่สิบแปดเรียกตาฉันเป็นทวดเลยนะฉันไม่ยอม

คำว่าเก็บเห็ดเนี่ยไม่ใช่เขาเป็นการบอกว่าเขาเข้าไปเก็บเห็ด
แต่ไม่ได้มีเหตุเขาไปตัดไม้ไป
ตัดมาอันนี้คือถ้าหากว่าอ่านสำนวนพิพากษาของของผู้พิพากษาเนี่ยนะ
พากษาแล้วจะเห็นว่าอันนั้นคือการแก้ต่างทางเขา
แต่ว่าสื่อเนี่ยเอามาพูดว่าแต่ยายเก็บเห็ดแล้วก็ติด

ปากติดค่ะเพราะว่าไปลุกป่าสงวน

ไม้มีค่าด้วยแล้วก็มีหลักฐานทั้งโซ่ทั้งรถทั้งอะไรอย่างนี้

ก็ผู้ต้องหาน่ะก็ต้องมีการแก้ต่างใช่ไหมฮะ
ต่อไปต่อไปค่ะตอนนี้เนี่ยนะคะนายเปรมชัยกันสูตรเนี่ย
บอกว่าได้เปิดใจแล้วก็ขอโทษว่าตัวเองมีส่วนผิด

ตำรวจก็บอกว่าจะทำหลักฐานให้ครบ
เพื่อจะดูว่าที่บ้านมีอาวุธอีกหรือเปล่ามีหลักฐานอะไรอีกไหม
ไปเจอนี่ค่ะงาช้างสองคู่แต่มีใบครอบครองอย่างถูกต้อง

แจ้งแล้วแจ้งแล้วเขาแจ้งกันพักใหญ่แล้วเรื่องนี้
แล้วก็พบปืนไม่ต่ำกว่า ห้า กระบอกเป็นปืนไรเฟิลติดลำกล้องและปืนลูกซอง
มีชื่อผู้ครอบครองเป็นของนายเปรมชัยและลูกชายโดยอาวุธปืนเหล่านี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานก็จะนำไปตรวจสอบหารายละเอียดต่อไป
ทั้งนี้ในบ้านไม่พบนายเปรมชัยและก็ไม่พบร่องรอยการขนย้ายอะไรนะฮะ
แล้วก็ยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมายด้วย
ค้นนี่ใช้เวลาสองชั่วโมงแล้วก็เสร็จ
นี่เขามีเรื่องเขาก็ไปหากันว่าทำไมเรื่องเสือดำมันก็คือหามาก
เธอเป็นเสือดาวจริงถ้าพริกเม้นต์มันเพิ่มกว่านี้มันก็กลายเป็นเสือดำ

ยีนยีนดำผิดไงอ่ามันเขาบอกว่าคนโบราณโบราณเนี่ย
หายอันนี้จริงๆของแต่ของบรรพบุรุษ อย่าเพิ่งไปเอาของใหม่นะเดี๋ยวจะต้องไปประกันเธอนะเออใช่หนังหน้าผาก

มันมีผลอะไรไหม

นี้เกาหลีก็เลยเป็นมหาอำนาจแทนบ้า แล้วก็ จริง

แล้วเสือเนี่ยกล้าสัตว์ต่างใช้

เขาบอกว่าไอ้ของแบบนี้ถ้าเราเป็นคนไม่ดี

ผิดลูกผิดเมียฆ่าคนมันก็ไม่ช่วยนะ

แล้วเขาบอกว่านำไปปรุงเป็นยาสั่งยาพิษได้

ในละครหรือเปล่า ก็นี่ไง
ฉันน่ากลัวสุดน้องเสือสมิงที่เป็นผีอะ

มีคนมาจะมาขอออกรายการบอกเป็นเสือสมิงอยู่เนี่ยเดี๋ยวได้
ตายแล้วอะไรจะมาขอออกมูไนท์อยู่เนี่ย
เธอมาออกออกแล้วกลายร่างเป็นเสือเธอวิ่ง

นี่เขาบอกว่าหนังเสือซึ่งเป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะทางโบราณโบราณเขาบอกว่า
ตะกรุดหนังเสือและหนังเสือต่างพวกนี้จะทำให้เราเนี่ย
ถ้ามีติดตัวจะทำให้ป้องกันเพศภัยต่าง

มีเสน่ห์ได้เมตตามหานิยมดูน่าเกรงขาม

หลกกันแบบว่าเห็นรูปร่างหน้าตาของมันหมดทุกอย่างเลย

ไม่เกินสามสิบตัว อืม บอกน้อยมาก เขาบอก
ดูดิล่าแบบหนวดติดอยู่เลยอะฝีมือล่านี่ฝีมือเชื่อดนี่คือแบบว่า
อย่าบอกนะว่าไม่รู้เรื่องแล้วก็เป็นคนแบบเพิ่งไปทำอะไรอย่างนี้ฉันไม่เชื่อ
ไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อ แร่แบบนี้นี่คือแบบโหสุด
นี่แต่วันนี้เขาก็มีการแบบว่าแชร์รูปกันนะว่าเมื่อปีพศประมาณสัก
สามหก หนังสือหนังสือ เออปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เลยแหละเขาหนังสือ เอาสามหก อายุสามหก อายุสามหก
ห้องทำงานของเขาเนี่ยเขาก็แบบมีความเอาหนังเสือที่เป็นแบบว่า หนังเสือโครงอะก็
อยู่ตรงโต๊ะทำงานเขาเลยแล้วใครจะคิดว่ายี่สิบเจ็ดปีผ่านไปมันก็มีผลกลับมาเหมือนกัน กลับขึ้นมา
เป็นเรื่องความเชื่อไม่ได้มีหลักฐานอะไรมาประกอบ
บางคนก็มีแล้วดีบางคนมีแล้วก็ไม่ดี
แต่เมื่อก่อนพี่ย้อนกลับไปสามสิบปีที่แล้ว

แต่เอาปืนไปเยอะมากนะ ป้องกันตัว

เมื่อก่อนหนังเสือหนังเสือที่แบบเป็นแบบเสือโค้งจริงอะไม่ใช่หาซื้อยากนะหาซื้อง่ายนะเมื่อสามสิบสี่สิบปีที่
เบงกอนี่มันมีเยอะมากคือเมื่อก่อนเนี้ย
เอามาจากอินเดียเนปานอย่างนี้ แค่สมัย สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ยยังที่ที่กฎหมายเรื่องเรื่อง อนุรักษ์สัตว์ยังไม่เยอะอะ
คือสัตว์ป่ามันเยอะมากจนคนไม่นึกว่าจะศูนย์พัน
รั่งนี่เขาถือกันมาก เขาถือกันมา
ตัวดีเลยฝรั่งซื้อตัวล่าตัวดีเลย
แต่ว่าคือเขาจะมีองค์กรที่เขาบอกว่าว่าแบบต่อต้านเลย
งวนแต่ว่าไปล่าในอาฟริกาที่เขาซื้อตัวเข้าไปล่าได้

พม่าใกล้เราถือว่าเป็นเมืองที่เสือเสือเบงกอลเยอะมากที่สุด ไม่แต่ว่าเสือดำนี่เขาบอกว่าคลอดออกมายากมาก
ใช่ไหมพี่ นี่เป็นเสือดาว ถูกไหม มัน โครโมโซ มันคือเออความ หนึ่งข้อกับครั้งหนึ่งก็จะอาจจะมี คือลูกลูกเสือดาว
ตัวเนี่ยจะมีเสือดำเนี่ยโผล่มาตัวหนึ่งเสือดำมีเพศสัมพันธ์กันคู่กันเนี่ยออกมาก็จะออกเป็นเสือดาวแต่ ถ้าออกมาหนึ่งในสามคือจะออกยากมากนะก็จะมีสี ยังไม่ดำ

เราก็ไม่เคยเลี้ยงเสือเนอะว่าเป็นยังไง
อีกหนึ่งเหตุการณ์ตอนนี้เราสังเกตว่าแผ่นดินไหวเยอะเหมือนกันนะฮะ
เพิ่งแผ่นดินไหวอาทิตย์อาทิตย์ก่อน

วันนี้ไปอยู่ที่ไต้หวันแล้วฮะ
เขย่าไต้หวันทำอาคารบ้านเรือนนะฮะ
หัวเหลียนเสียหายหนักพังถล่มลงมาเนี่ย
ยอดเหยื่อเคราะหร้ายตอนนี้เป็นสี่ศพแล้วนะฮะ

เปิดให้เข้าท่องเที่ยวคล้ายกับเกาหลีแล้ว

ผู้สูญหายจากเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้
เหลืออีกหนึ่งร้อยสี่สิบห้ารายนะฮะ

สำนักข่าวต่างประเทศรายงานความคืบหน้า
เขย่าไต้หวันเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ
ทุ่มห้าสิบนาทีหรือ ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาที

มีศูนย์กลางอยู่ในทะเล

กิโลเมตรที่เมืองหัวเหรียญนะฮะ

ถนนพี่แตกแยก

แล้วก็เกิดความโกราหลกันในช่วง

คนกำลังหลับ คนกำลังจะหลับอะ รอยเตอร์ก็บอก
ยอดผู้เสียชีวิตจากธรณีพิโรธ

ตอนนี้ที่พบเจอแล้วสี่ศพ
บาดเจ็บตอนนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าคน

ศูนย์หายเนี่ยไม่ได้น้อยนะ

คาดว่าน่าจะติดอยู่ในอาคารที่พังถล่มลงมา

โรงพยาบาลทหารแห่งหนึ่งในเมืองหัวเหรียญเนี่ยนะฮะ

โรงพยาบาลนี้เอียงเป็นสี่สิบองศาไม่รู้อันไหนนะเมื่อกี้เป็นแฟลต

แล้วคุณคิดดูว่าคนป่วยที่นอนในโรงพยาบาลล่ะจะเป็นยังไง

ท่องเที่ยวต่างชาติทั้งญี่ปุ่นชาวเช็คนะฮะแล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่รวมอยู่ด้วย
เนื่องจากเมืองหัวเหรียญเนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ
ได้รับความนิยมในเมืองหนึ่งของไต้หวัน
ทั้งภูเขาแล้วก็ทะเลโดยเมืองหัวเหรียญยังมีประชาชนอาศัยอยู่หนึ่งแสน
เขาเตือนมาแล้วเขาเตือนมาแล้ว พี่หนุ่มดื่มน้ำหรือยัง เตือนว่า
ซึ่งเหตุแผ่นดินไหวทำให้บ้านเรือนเนี่ยสี่หมื่นหลังไม่มีน้ำปลาปลาใช้
และอีกประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หลังกำลังจะเผชิญกับไฟฟ้าดับหมดเลย

เอียงแบบว่าเอียงได้เหมือนฉากหนังมากเลย
สินี่คือโรงพยาบาลหรืออะไร
เขาบอกว่าโรงพยาบาลเนี่ยเอียงประมาณอย่างนี้เลยนะพี่

สมองเอียงซ้าย ชอบเป็นขวานผ่าซาก อีบ้า

สองคนเนี่ย เออ ช่วงหน้า พบถ้ำโบราณ เกิดที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองเธอ
กลางคืนจะมีเสียงดนตรีเข้ามามีดนตรีไทยออกมา
ทุกวันพระจะมีแสงไฟลอย

ล่าสุดที่เขารู้ไหมว่าทำไมเขาถึง

รู้เพราะว่ามีพระกำลังปฏิบัติธรรมอยู่แล้วผูกคอตาย

คุณตั้งสติให้มั่นแล้วก็ฟังให้ดี
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ชาวแกลงเขาถามว่า
ตรงนี้มันมีเรื่องราวเล่ามานานแสนนาน

ออกเป็นเป็นสวนยางพาราเกือบหมดแล้ว มีรูปมีรูป
มีเฉพาะไอ้ตรงเซ็นเตอร์ไอ้ตรงกลาง

นี่เป็นไม้โบร่ำโบราณเธอ

เรื่องราวค้นพบถ้ำโบราณเนี่ยถูกเปิดเผยขึ้นนะฮะ
โดยคุณบุญสืบแก้วก้าเนี่ย
กำนันตำบลกระแสบนอำเภอแกลง

คุณยังไม่ถึงช่วงตื่นเต้นจะอุ้ยทำบ้าอะไร
ยังไม่ได้ถึงช่วงตื่นเต้นว่าหินมันมาปิดกันแล้ว

พบถ้ำอยู่บนเขาหมู่แปดนะฮะ

เป็นฝุ่นฝุ่น อันไหนเป็น
ด้านหลังเนี่ยวิทยาลัยการอาชีพแกรงนะฮะตำบล
กระแสบนเนี่ยจึงพร้อมด้วยประหลัดความมั่นคงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด
ชาวบ้านเนี่ยเดินทางไปสำรวจพื้นที่ดังกล่าว
บนเขาเนี่ยเป็นป่าธรรมชาติที่มีพันไม้ป่าขึ้นอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์
เช่นไม้ขนุนป่าไม้กระบบไม้นนซีไม้สำรอง
และที่เด่นคือไม้เมื่อกี้ที่คุณบอกอะไรเนี่ย
ใกล้นะฮะพบปากถ้ำมีหินขนาดใหญ่มากพี่
ห้องโอบี นี่ลูกกระบอกนี่ลูกกระบอก นี่ลูกกระบอก

ใครอะ บอกมาด้วยว่าใช่หรือเปล่าบอกมาด้วยนะ

เขาอ่านเรื่องปากถ้ำอยู่ เพื่อนทักมา

เธอไปนั่งเล่นเขาไปนั่งอยู่ห้องโอบีทักทายไลน์อีบ้าฉันกำลังจะเล่า

โดยรอบบริเวณกลางหินมีรูขนาดเท่าตัวคนรอดได้

แต่ไม่มีใครกล้าลงไปเพียงแต่มองดูอยู่ด้านนอก
แล้วก็มืดข้างในเนี่ยค้างคาวเต็มเลย คือชาวบ้านกล่าวว่าสมัยปู่สมัยย่าเขาเล่ากันว่า
ตั้งแต่โบร่ำโบราณเนี่ยด้านในเนี่ยมีเครื่องใช้ประเภทถ้วยชามเก่าแก่หากคนที่เอาถ้วยชามไปแล้วไม่นำมาคืน
เลื้อยเข้าออกถ้ำ ก็ไม่ได้เป็นพ่อเป็นแม่งูไงเขาจะไม่รู้ ตัวแค่ไหน ก็คุณบอกตัวขนาดใหญ่
ผมก็แค่สงสัย เข้าใจใช่ไหมหรืองูก็ไม่ได้อยู่ในปาก
มีงูบอกมาคุณบอกงู เขาก็ไม่ได้บอกว่างูตัวขนาดแต่เขาแค่
บอกงูตัวใหญ่เลื้อยไปเลื้อยมางู ว่าอะ
พ่อไม่ใช่แม่ฉันฉันจะไม่ได้รู้ว่างูตัวขนาด

ลูกไฟพุ่งทุกวันแบบวันพระ

กำนันเขายังเล่าอีกว่าสถานที่ได้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็มีพันไม้หลากหลายชนิดเป็นไม้โบราณต้นสบายักษ์
ต้นสบายักษ์ที่คุณถามเนี่ยอายุร้อยห้าสิบปีแล้วนะ
ต้นเนี้ยแล้วก็ลำต้นในขนาดใหญ่มีเถาวันเนี่ย
เลื้อยยาวขึ้นไปบนต้นไม้ต่างไม่ต่ำกว่าแปดสิบเมตร
ทางตำบลเลยก็บอกว่าจะขอเป็นแบบว่าแหล่งท่องเที่ยว

บอกรัศมีทิ้งเบอร์ไว้ให้หน่อยส่งเบอร์มาให้ที่ไทยรัฐหน่อยเดี๋ยวจะโทรไป

ส่องกระจกใส่ฮอตมองเงาตัวเองในฮอตต้า
ดูเงาตัวเองในฮอตหน้าเขาเรียกว่า

เขาบอกว่าเมื่อก่อน ตกลงถ้ำเดียวกันหรือเปล่า

ทำไมไม่อ่านพระผูกคอตายผมก็นั่งฟังอยู่เนี่ย
มีแต่งูเลื้อยเข้าเลื้อยออกเลื้อยเข้าเลื้อยออก

เมื่อก่อนถ้ำมันก็เปิดอยู่ปกตินี่แหละ

คนก็ชอบเข้าไปเอาจานชามช้อนซ่อมของเขาออกมา

บุญสืบแก้วก้านเป็นคนเล่าว่าเคยมี

ตาย แสดงว่าทางเข้ามันต้องใหญ่

ตรงเถาวันนี้แล้วตั้งแต่ ตรงนี้เหรอที่โค้งๆเนี่ยเหรอ
กูก็ไม่ได้เป็นพระกูยังมีชีวิตอยู่กูก็ไม่รู้ว่าไปผูกคอตายกันตรงไหน
ตัดภาพแล้วคนไหนคือกำนัน
ใครจะรู้แล้วหนุ่มหนุ่มหนุ่มว่างเหรอคนไหนคือกำนันหนุ่ม
แล้วเขาจะทำเป็นที่ท่องเที่ยวเขาต้องเปิดปากถ้ำให้ได้ก่อนไหม

ถามรัฐมนตรีการท่องเที่ยวไหมพี่ถ้าเขาจะเปิดปากถ้ำ
มันต้องมีนะมันต้องมีนะมีทั้งงู
นี่ไงนี่ปากถ้ำเห็นไหม มดดำก็โปรยซะโอ้โหมีทั้งงู
มีทั้งค้างคาวมีทั้งพระอะไรก็ไม่รู้

เขาจะบอกว่าอยากให้คนมาดูแต่รอบมันเป็นสวนยางพาราหมดแล้ว

ไหม เราไปเปิดมูลให้พี่หนุ่มไป

เห็นชอบอยากจะรู้ แกลงแกลงบ้านเสนาลิง เอาเรื่องนี้ดีกว่า

ซื้อแม่กุญแจสิบเจ็ดดอกมาคล้องเอาไว้เลย นี่อย่างนี้ นี่ ไหนขอดูหน่อย
เอาสิ เออเขาบอกงี้พ่อค้าขายน็อตเมืองนครสวรรค์
บอกแค้นใจโจรเหลือเกินชอบย่องเบามาสะดอกกุญแจเข้าไป
ลักของในร้านเนี่ยนะครับก็เลยลงทุนไปซื้อแม่กุญแจชนิดดีที่สุดในโลกนะ
สิบเจ็ดดอก เอามาแขวนไว้อย่างนี้ ก็นางบอกมา นางบอกว่า นางบอกว่าดอก ละห้าพันรู้ได้ไงว่าดีที่สุดในโลก แล้วนางก็ไปรู้ ได้ไงว่าเขาดีที่สุด ในโลก
อ๋อเหรอสิบเจ็ดดอก สิบเจ็ด ดอกแต่ละดอกเนี่ยจะมีหมายเลขประจำของดอกนั้นเลย
คือเรียกว่าคุณไม่สามารถเอากุญแจที่ไหนมาไขได้อีกแล้ว นางโดนขโมยอะไร
เขาบอกอย่างนี้นักข่าวเนี่ยไปนั่งคุยกับทางเจ้าของร้าน
เอี่ยมนะถูกต้องนะฮะประมาณสักปลายปีหกศูนย์ที่ผ่านมาเนี่ย
นะฮะในเอี่ยมเนี่ยเขาใช้แม่กุญแจล็อกประตูเหล็กเนี่ยแค่สามดอกทุกวันเลย
อยู่มาประมาณสักเดือนพฤศจิกาหกสิบเนี่ยพบว่ามีอะไหล่หรือน็อตของตัวเอง
ซึ่งมีราคาแพงหายไป
ก็เลยผิดสังเกตบางครั้งเลยต้องไปดูกล้องวงจรปิด
ปรากฏไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ยก็ถูกปัดจนกล้องเนี่ยมันกระเด็นหายไป
คือเรียกว่าเงยไปทางอื่นไม่จับมาข้างหน้า
คนในแล้ว ป่ะ ก็เลยไป ลงทุนนี่ ซื้อแม่กุญแจอย่างนี้มา

ดอกมีตัวเลขแต่ละดอกด้วยนะฮะแล้วก็มีอยู่ลูกนึงเนี่ยนะฮะ
เป็นกุญแจแบบพิเศษมีเสียงดัง
ถ้าแม่กุญแจมีการถูกกระทบก็จะดังขึ้นมา

ไม่รู้เหมือนกันแต่ใส่ไว้ตรงนี้นะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็เลย หลังจากนั้นก็ไม่มีขโมยมาอีก

เปิดไม่ไหวแม้ตัวเจ้าของร้านเองบอกบางครั้งกูเปิดยังท้อเลย
ทำไมเปิดสิบเจ็ดดอกแล้วกว่าจะขายได้แต่ละดอก

เจ้าของนี่เจ้าของพูดจริงนะเจ้าของพูดจริงบอก

นางโดนขโมยเนอะ

เขาก็ยอมลงทุนเพราะเขาหาเงินของที่ใน

คุณอย่างเขาบอกเนี่ยมดดำกินฮอตต้าไปเสียงใสเลย

เจ้าของกุญแจพี่ก้องปิยะนะคะ

สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปิดหนึ่งปิดสองปิดสามปิดสี่

เสือคุณกับเสือคุณมีไหมกับเสือเนี่ยใส่เสื้อเสือไปอีกเนี่ย

แพรรี่เขาบอกว่าเขาปวดหัวแทนฉันไม่ปวดค่ะ

ก็มีเจ้าของเฟซบุ๊คชื่อคุณพาริดาแสงสงเจริญเนี่ยนะคะ
บอกว่าไม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุเฟซบุ๊กระบุว่า
คือวันนี้เรากับเพื่อนไปนั่งรถไฟมาเรียนตามปกติสักพักนึง

สิ ทำไมอะมันผิดเหรอผิดกฎหมายเหรอน้อง ไม่แล้วน้ามาถ่ายหนูทำไมคะแล้วใช่
ก็ป้า ทำไมอะมันผิดกฎหมายตรงไหนเหรอเขาไม่เห็นผิดอะไร เลย อะถ่าย ธรรมชาติ แล้ว ถ่าย ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ แล้ว มันผิดกฎ เออก็ถ่ายสิพี่ป้าก็ไม่ได้ว่าอะไรหนูนี่เออ ก็มามองหน้าหนูด้วยอะ ก็แค่อยากรู้ ค่ะว่ามองทำไมอะ แล้ว ถ่ายทำไมด้วยค่ะก็ได้ค่ะงั้นก็ถ่ายด้วย
ถ่ายเลยจ้า มันไม่ได้ผิดกฎหมายนี่คะ

เห็นเดินเข้ามาก็นั่งมองอยู่นั่นแหละ
นั่งมองอะไรไม่ได้โอ้โหไม่ได้มีจุดเด่นขนาดนั้นเลยนะ

แล้วรู้ได้ไงว่าถ่ายก็ถ่ายทั่วไปเนี่ยถ่ายหมดไม่ได้ถ่ายหน้า อะแล้วเมื่อกี้

เอามีหลักฐานเหรออันอะไหนดู ก็ถ่ายก่อนไหมคะ

ทำไมอะถามกลับเนี่ยค่ะทำไม ถ่ายทำไมถามกลับเหมือนกันนะ

แล้วก็เสียงดังคือใช้เสียงดังข่มกะว่า
เธอคงจะกลัวปรากฏเธอไม่กลัวเธอก็เถียงตอบ

แล้วก็มีแบบว่าเราอยากจะเห็นคลิปน่ะ
ว่าเขาบอกเขาไม่ได้ถ่ายนะก็เลยกระชากกัน

ได้โดยเจ้าตัวไม่อนุญาตเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายไหม
จะคำพูดหยาบคายและดูถูกเราเงียบเขาก็ยังไม่เลิกด่า
เหยียดทุกอย่างทั้งการศึกษาของเราคงใส่ชุดนักเรียนนะฮะ
และถือว่าหมินประมาทไหมไหนจะไลฟ์สดในเฟซบุ๊ก

ถ่ายอะไรต่ออะไรแล้วก็เอาไปโพสต์บางคนเขาชอบเป็นแบบว่า
เออชอบถ่ายไปเรื่อยอะนะถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คลิปต่างๆที่เราดูบางทีก็
มาจากที่แบบนี้แหละก็ถ่ายไปเรื่อยแล้วแต่บางอันมันก็น่าสนใจบางอันก็ไม่น่าสนใจ นี่เขาบอกน้ำขิงฮอตต้าอร่อยมากนะ คุณอดิศักดิ์น่าคบมากค่ะ เธอเธอจะ บ้าหรอกเหนื่อย อะไรอะไรนะ อะฉันมี เอ้าอยู่ดีๆก็
ช่วงหน้าไปดูอะไรให้หายเหนื่อยดีกว่า
มาเป็นลำเลย อะไรอีกล่ะ พุทธม้า ม้า เมื่อก่อนอีพุทธมันชื่อพุทธม้า ดีเจพุทธ อะไรพุทธม้า

แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเหรอ ดูมาช่าเต้นเพลง
คุกกี้เสี่ยงทายคุกกี้เสี่ยงทาย
ก็ไปลือกันชาวเน็ตชาวเน็ตคือใคร

แปลว่าหล่อใช่ไหม หล่อสิ
อย่างนี้ไม่ได้ทำหรอกปะโถหน้า
อย่างนี้แหละจมูกเป็นคนจมูกโด่งอยู่มีประเด็น

ผมไม่ได้แดงผมน้ำเงิน ช่วงนี้หนังสือคมแฝกคมแฝกนะคะ ทำไมล่ะ

เขาบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย

แบรนด์เนมทุกอย่างต้องอยู่บนร่างดาราช่องสาม

บางคนก็บอกว่าเพราะ make up shading เยอะไป
แต่หมากเป็นคนทรงหน้าสวยตอนเด็กกว่านี้ก่อนบวชเนี่ยจะมีแก้มแก้มเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีแก้มเพราะว่าคงจะผอมลงตอนบวช

ถ้าเกิดเฉดแรงกว่าคุณแม่ได้ไหมคะ?

มดดำมดดำเหรอ ให้ให้หมอเตะลบเหลี่ยมนะ สองร้อย
หมอ หมอไม่ต้องฉีดหน้าหนูแล้วเตะลบเหลี่ยมหนูเลยดีกว่า อีบ้า
จ่ายหมอไปสองร้อยหน้าจะเป็นเฉดเหลี่ยมอย่างนี้เลย

จ่ายแค่สองร้อยสิบคือเป็นค่าพาราบ้า อะมดดำ นี่

แล้วก็ว่าการวิ่งเนี่ยมันเป็นของขวัญสำหรับกระเทยเก้งกวางละมั่งมังผา แล้วยัง

ชาวเน็ตชาวเดียวกัน อยากเห็น ชาวเน็ตเป็นใคร
หน้าชาวเน็ตชาวเน็ต
เนี่ยเนี่ยอย่างอย่างแองจี้เนี่ยก็เรียกว่า เนี่ยชาวเน็ต แน่นอนแองจี้คือหนึ่งในชาวเน็ต

ชาวเน็ตไปจ้องพุทธน้อยเธอ

น้องพุทธบอก ตะตุงตวงไหมล่ะ

แล้วก็จังหวะวิ่งวอร์มไม่ได้ตั้งใจ
ต่อไปนี้ก่อนลงรูปก็ต้องดูดีแล้วล่ะขอเช็คก่อน
คนเอาไปเปรียบเทียบกับตะตุงตวงของโดมประกอบ

แต่ผมแต่ผมจะบอกให้นะเรื่องเร็วนี้ล่าสุดนี่มีคนพูดถึงเขานะ
เจมส์เรืองศักดิ์นะ อ่านั้นของตัวจริง

นั่งอยู่บนเครื่องบินก็เพิ่งเป็นข่าว

พี่เมียวคอนเฟิร์ม

เมื่อก่อนไอเขาชอบใส่กางเกงวาว

ฉันก็เงยหน้าไปก็โอ้โอ

เอาไมค์ออกมาลูกอย่าเอาไมค์ไปซ่อนไว้ไม่ดี

แต่พอสอนี้ก็ต้องเป็นโดมประกอบลำนั่นแหละ

บอกว่าเดี๋ยวมีอะไรจะอัปเดตเพิ่มเติมกันก่อน

ผมก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินก่อนถ้าถึงเจ็ดสิบล้าน

ส่วนค่าใช้จ่ายจะกี่ล้านก็ไม่ทราบเหมือนกัน

คงไม่ต้องถึงกับต้องเคลียร์งานก่อนแต่งมั้งฮะ
ก็คือจะรับงานไปเรื่อยนี่แหละตอนนี้ก็เตรียมงานไปเรื่อยเรื่องแขกยังไม่ได้ระบุว่าเท่าไหร่ดี
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน

ตีห้าหกโมงมันตื่น คู่กับเชาน่ารักเออ คือคนที่เขา
คนนี้เขาเป็นดีเจมาก่อนเขาจะเขาก็จะ รักไง ต้องไปถึงตีเลยอะ
แต่บางคนเนี่ยคือชอบลืมสิ่งที่ตัวเองเคยผ่านมา

เมื่อคืนเขาก็อยู่วันอังคารดูดวงฉันฟัง

พี่ชอตต้องมาขอให้ไปทำไงมันก็ไปทำ

ฉันไม่อยากจะทำหรอกหนุ่มที่บอก โอ้โห อันนี้เหมียวจะไม่ยุ่ง เชิญเชิญเชิญ เธอเป็นญาติ เธอเป็นญาติเธอนามสกุลนามสกุลมนตรีกุลเหรอเธอถึงไปรู้จัก ว้าย พี่โดมคงแพ้พี่มดดำ โอ้ตายแล้ว

ไปกึ้งกับเชียร์กินกัน

เขาบอกอย่างนี้ตอนนี้คุณกึ้งเขาได้มีการเคลียร์คดี return คุณวีเจจ๋าไปแล้วนะครับ
มาล่าสุดมีหน่วยสืบราชการรับ กลับขยับไปส่องในไอจีของไฮโซกึ้ง
เฉลิมชัยบอกว่าพักหลังเนี่ยทำไมทำไมนะครับถึงได้ใกล้ชิดดาราขาวสวยหมวยอย่างน้องเชียร์ที่คำพรเหลือเกิน

มีคนสงสัยว่าคู่นี้เนี่ยยังไงกันแน่นะครับ

ก่อนที่จะไม่เชื่อนะฮะเราก็มีข้อมูลมาเล่าให้ฟังว่า
พักหลังนะฮะสาวเชียร์เนี่ยก็ดูจะห่างเหินไฮโซบิ๊กตีหล่อนะครับ
คนที่มารออยู่ข้างเชียร์บ่อยส่วนคุณเต้ยพงศกรคู่จิ้นก็ยังไม่มีงานคู่ให้ฟินกันบ้างนะครับ
ประกอบกับเชียร์เนี่ยได้เข้าไปเรียนหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งนะฮะ
ที่ให้ผู้บริหารรุ่นใหม่เนี่ยได้มาพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ คุณ กึ้งนะครับ คุณกึ้ง
ล่าสุดทั้งกลุ่มก็เลยยกกวนกันไปดูงานที่ประเทศเกาหลี
แล้วก็ได้มีการตั้งแฮชแท็กต่างนานานะครับซึ่งมีเชียร์กับกึ้งเนี่ยไปด้วย
พร้อมเพื่อนนะร่วมคลาสหลายคนดูเผินเหมือนไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
นะครับนั่งไกลคนละฝั่งนะครับสลับซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับแต่ถ้าลองส่องใกล้ๆ
จะมีรูปบางช็อตที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเลย

เขามีคนเถียงว่าไฮโซบิ๊กก็ไปนั่นไง

โดยเห็นว่าเพื่อนในกวนก็ยังมีแซวกันขำว่ากึ้ง

ทั้งคู่ยังมีไปกินข้าวกันบ้างนะครับ

ไงอ๋อมเกาใจก็เจอจะเรียนแบบนี้

มดดำชอบนั่งรถไปเห็นบอกว่าขุดถนน
อย่างเงี้ยโอ้โหเหงื่อเหงื่อแตกนี่นางชอบ

หลังไส้จะเปิดกระจกลงไปดมซอกเหงื่อ

นะเดี๋ยวก่อนนะเธอ เธอ พูดเหมือนเหมือนเป็นตุ๊ดแล้วนะแต่ทุกวันนี้พูดเหมือนแบบว่า มีความ รู้ คุณน่ะชอบอย่างนั้น คุณเป็น คนบอก ก็ เขาบอกเอง

ฉันชอบฉันเห็นหน้าเขาแล้วฉันมันได้อารมณ์พี่หนุ่ม

กับกำลังถือไอ้ที่เจาะถนน

แต่ถ้าหนุ่มเป็นกระเทยกว่าฉันอีกทุกวันนี้นึกออกปะ
หนุ่มเป็นกระเทยกระเทย ช่วงหน้าหลวงผลิต อืม
บัตรขายหมดเที่ยงนะสามรอบไหมไม่รู้สามรอบจริงไหม
เหมือนสามแยกปากหวานของเอไทม์ก็หมด อ๋อเหรอเหรอเหรอเหรอเหรอเหรอ มีไปแล้วเหรอเดี๋ยวจัดเดือนหน้า เหรอเหรอ อะกลับมากันกัญชัย
กรุณามีมารยาทในการเออทำรายการเออเดี๋ยวค่อยคุกกี้เธอไป ผมจะดูคุกกี้เสี่ยงทาย
เสี่ยงทายก่อนแล้วกันเอาเป๊กก่อนเป๊กผลิตโชคเรียกว่าชีวิตพลิกจริงนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยความฝันของเจ้าตัวเป็นอีกครั้งหนึ่ง

วันที่เราได้มีคอนเสิร์ตเดียวครั้งแรก

โดยคอนเสิร์ต จะไปจัดนู่นยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เมษายน จริงๆเป็นคนเก่งมาก

เป็นแบบว่าแขกรับเชิญระดับโลกเลยแหละ

กว่าวันนี้ก็ สิบห้า ปีไม่เคยมีคอนเสิร์ตเดียว สิบห้า ปีไม่เคยมีคอนเสิร์ตเดียว ไม่รู้เลยเนี่ยคิดว่าเขา
ทำไม ทำไมก็ถึงไม่ได้ทำไมถึงไม่มีใครออกให้เขาหรือตอนนั้น ชุดเนี่ยเขาเป็นนักร้อง ไม่ก็คือแฟนคลับมันไม่ได้หนาแน่นขนาดนี้ ใช่ตอนนี้แบบ
สามารถมาก มาก มันอยู่เมื่อก่อนอยู่ช่องเจ็ดดิสนีย์ขับอะไรตอนเช้า แล้วก็เป็นคนพระ คือเขา เหนื่อย เต้นเก่งร้องเก่ง นักร้อง เขาเป็นกลุ่มเหมือนนักร้องสามคนใช่ไหมเขาไม่เคยก็ก็ ตอนแรกตอนแรกเขาวางอะ ตอนแรกเออตอนแรกเลยคนที่จะต้องออกออกกับเป๊กเออผลิตโชคจริงคือใครรู้ไหม โดมปกรณ์ลำ ไม่ใช่โดมปกรณ์ลำชื่อฟิล์มรัฐภูมิ
ออกไปไหน อยู่ที่แกมมี่ตอนแรกฟิล์มรัฐภูมิอยู่แกมมี่
นะ แรกๆเลยแล้วก็มีอีกคนนึงปรากฏว่าจะออกจะ อ๋อแรกๆเลย
เขาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าสิบห้าปีของเขาเนี่ย
พอมีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองก็ไม่รู้ว่าเออต้อง
ต้องทำได้ไงผมต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง

จิตใจที่เข้มแข็งอดทนรอสิบห้าปีว่า

ที่ไม่เคยทอดทิ้งผมเลย

แล้วก็ที่แม้ผ่านมาเนี่ยแกมมี่จะขาดทุนเพราะผมมาเยอะ

แต่ตอนนี้ตั้งใจว่าจะหยุดรับงานเพราะอยากจะซ้อมคอนเสิร์ตแล้วล่ะ

จองบัตรวันแรกห้านาทีบัตรคอนเสิร์ต
จองบัตรนะฮะ

เดิมจะมีรอบเดียวจะมีสองอะไรใช่ไหม

จองบัตรตอนห้าโมงเย็นที่ผ่านมาบัตรนี้เกลี้ยงเลย

ได้ข่าวว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยจะให้ถอดเสื้อ

หรือว่าจะมีเปิดรอบชิงหรือเปล่า
มันขายได้แน่อยู่แล้ว มันเล่นไหวไหมล่ะมันเล่นไหวไหมล่ะ

แนะนำให้นี่ที่นะคะโรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซต์
จะทำให้วาเลนไทยในปีนี้ของคุณและคนที่คุณรัก

ส่วนตัวสุดหรูใต้ซุ้มดอกไม้
แสงเทียนแสนโรแมนติก
เราจะจัดมุมพิเศษให้คุณสองคนเท่านั้น

สัมผัสธรรมชาติชมพระอาทิตย์รับขอบฟ้าในสวนสวย
ริมสายน้ำเจ้าพระยา
พร้อมทั้งนั่งจิบค็อกเทลสูตรพิเศษและเคลิบเคลิ้ม

ว้าวสำหรับเมนูไทยและ Western set dinner

คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพเกรดพรีเมียม

ให้คุณได้อิ่มเอมทั้งอาหารและบรรยากาศในเวลาเดียวกัน

กุมภาพันธ์สองห้าหกหนึ่งนี่แหละค่ะ

เป็นต้นไปนะสาราริมน้ำเราจำกัดความพิเศษให้คุณได้ซึมซับบรรยากาศ

ไปแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับสวัสดีฮะ